ตอนนี้นะครับก็คือผมก็คือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าก็คือจะได้เกิดความสบายใจให้กับตัวของเด็กเองนะครับ
ตอนนี้ก็ได้สอบถามกับคุณครูไปนะครับว่า
แล้วก็จริงๆเราสอบถามผู้ปกครองไปด้วยว่าเป็นไงบ้าง
เขาก็บอกว่าโอเคครับครับ มีกำลังใจครับ
ก็คือครอบครัวของตัวน้องเอง
ทางโรงเรียนก็รู้สึกนะครับเสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็คุณครูทุกคนนะครับก็รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงตัวของนักเรียนเองด้วยครับ
ทางโรงเรียนครับก็จะมีแนวทางปฏิบัติ
ก็คือผมก็จะเรียกทางผู้บริหารนะครับก็คือจะเรียกประชุมคุณครูครับ
แล้วก็มอบแนวทางการปฏิบัตินะครับในแนวทางของหน่วยราชการว่าเราปฏิบัติงานอย่างไร
ก็จะกำชับระเบียบการปฏิบัติราชการ
เพื่อให้คุณครูทุกคนนะครับยึดมั่นในระเบียบนะครับของการปฏิบัติงานของการเป็นครูที่ดีครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในชั้นเรียนครับ
งานมาแล้วประมาณกี่ปีอะคะ โอ้ทำงานมานานแล้วครับ
ก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วครับ ค่ะแล้วทำเอ่อสอนในรายวิชาอะไรอะคะ วิชาแนะแนวครับ

คืออย่างนี้ครับก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า

หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับได้มีข่าวออกมานะครับ
หน้าที่ของผมก็คือเบื้องต้นคือต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ด้วยการสอบถามทางผู้ปกครองแล้วก็ตัวอาจารย์เองครับ
ส่งให้กับงานวินัยของมหาวิทยาลัย
แล้วก็งานวินัยของมหาลัยก็จะดำเนินการต่อครับ

ถ้าถามว่าก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ

ก็เดี๋ยวงานวินัยก็คงจะต้องสอบไปถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านมาด้วยครับ
คือสาเหตุนี้ก็คือผมขอขอให้เป็นงานวินัยได้ไหม
เพราะในวินัยเขาต้องสอบเรื่องของเรื่องของคดีตรงนี้นะครับ

ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังในสังคม ผมว่าทางมหาลัยก็คงจะต้องรีบตั้งกรรมการสอบ
แล้วก็ได้ข้อยุติให้เร็วที่สุดนะครับครับ โอ เคครับ พูดคุยกับ เด็กครับ ทางผู้ปกครองของเด็กตอนนี้เข้ามา พูดคุยโอเคแล้ว ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตัวเด็กเองตอนนี้ก็คือทุกคนทั่วประเทศเลยครับ
เป็นห่วงเด็กมากนะครับแต่ว่าเด็กเข้มแข็งครับ
เพราะว่าเด็กอยู่กับเพื่อนเพื่อนให้กำลังใจทั้งระดับเลยครับ
เมื่อกี้ก่อนที่นักข่าวจะเข้ามาครับผมก็ได้คุยกับผู้ปกครองและคุยกับเด็กด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมถามว่าเด็กเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหนูรู้ไหมว่าตอนนี้คนเขาเป็นห่วงหนูทั้งประเทศเลย
เขาบอกว่าผมสบายดีครับแล้วก็มีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจครับ
ครับผม ครับ ครับ จริงไหมว่าที่ทางครูแนะแนวให้เด็กเรียกตัวเองว่าแม่ครับ
อย่างที่บอกครับว่าอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการที่ผมต้องให้ข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้งานวินัยครับ
เดี๋ยวงานวินัยก็คงจะแถลงข่าวให้ทราบอีกทีหนึ่ง
แล้วทางผู้ปกครองตอนนี้มาโรงเรียนไหมฮะ

ถ้างั้นเป็นไปได้ไหมว่าทางเราเองก็อยากจะคุยกับผู้ปกครองว่าสามารถเคลียร์กับทางโรงเรียนได้ไหมในเบื้องต้นเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้ก่อนดีกว่า อ๋อครับก็คืออย่างที่บอกครับว่า
ก็คือมันคือผู้ปกครองเองนะครับก็ให้ข้อมูลได้อยู่แล้วครับ
แต่ว่าอยากให้ทางนักข่าวก็ลองถามผู้ปกครองว่าเขายินดีที่จะให้ข้อมูลหรือเปล่าดีกว่าครับ ครับ

ผู้ปกครองก็เป็นครูที่นี่ครับ